เรื่องหนึ่งคุณพาดหัวไว้แบบนี้
ประชาชนลุกฮือเข้าปะทะตำรวจ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สถานีตำรวจภูทรเมืองตาก
ให้คุณผู้ชมไปดูวินาทีในการเข้าปะทะกันนะฮะ
โปรยไปว่าเป็นนาทีปะทะ

นะคุณก็ต้องออกมาแบบนี้ประจันหน้ากันแล้วก็ต้องเจรจา
เจรจาไม่เป็นผลเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือเดี๋ยวจะมีกลุ่มของชาวบ้านเริ่มประชิดตัวตำรวจ

ขวดน้ำอะไรต่างถุงน้ำเนี่ย
จะเอาคว่างป่านี่เข้าประทัดแล้ว

และทีนี้ครับตำรวจเจรจาไม่ได้ผล
ฟาดฟาดฟาดเขาให้เนี่ยโอ้โหผู้ปกครองเด็กแว้นฟาดเขาให้เลยคุณ

นะฮะหลังจากนั้นตำรวจชุดควบคุมฝูงชนมาแล้วครับ
นี่ถือโล่มาใส่ชุดมาเต็มยดแบบนี้เลย

และเดี๋ยวสักครู่เราจะเห็นผู้ปกครองเข้ามาปะทะอีกรอบนะคุณ
ทั้งหมดทั้งมวลจบแบบหักมุม

เพราะว่าเป็นการซ้อม

เหตุการณ์สมมุติที่ทางตำรวจภูทรเมืองตากเขาซ้อม
ซ้อมยุทธวิธีในการควบคุมสถานการณ์

ลุกฮือจากเหตุที่มารับลูกหลานที่เป็นเด็กแว้นหรือการประท้วง
ใช่แต่คือไม่น่าคือเขาก็แบบว่าเบา
เหมือนกับว่าเคาะเอาขวดน้ำมาเคาะตำรวจนิดหน่อย

พี่ป้าน้าอาเหล่านี้ไม่ได้เป็นนักแสดงออสการ์
ไม่ได้แสดงแบบเต็มเหนียวเต็มที่ขนาดนั้น
แค่นี้ก็สมบทบาทแล้ว
ทีนี้ครับเรื่องนี้เป็นการซ้อมนะย้ำกันอีกทีหนึ่ง
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองตาก
พันธ์ตำรวจเอกเดชชาติวัฒนภนมเนี่ย
ก็ให้สัมภาษณ์ตอนจบการซ้อมนะ
ก็พูดกับตำรวจก่อนบอกว่าพวกเราทำได้ดีมาก
เราซ้อมยุทธวิธีกันเห็นผล
มีทั้งขั้นตอนการเจรจาก่อนในภาวะกดดัน

เราก็สามารถทำได้ดีนะฮะ
และนักข่าวก็ถามท่านภูมิกับ

ภูมิกับบอกว่าให้เท่ากันเลยสมบทบาทมากครับ
เพราะว่ากลุ่มชาวบ้านที่มาเป็นนักแสดงสมทบเนี่ยคุณ

ก็เป็นภรรยาท่านตำรวจนั่นแหละ
เป็นญาติพี่น้องของตำรวจนั่นแหละ
มาแสดงได้แบบนี้ก็ถือว่าสมบทบาทจริง

ในการป้องกันเหตุแล้วก็ในการดูแลประชาชนนะครับ